นางรัศมีมุริจันทร์หรือไฟล์วัยห้าสิบเอ็ดปี
ถูกคนร้ายฆ่าเสียชีวิตในบ้านพักที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
สภาพถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือย

บริเวณลำคอถูกรัดด้วยสายไฟหม้อหุงข้าว
ที่ข้อมือถูกมัดด้วยกางเกงชั้นในของผู้ตาย
ส่วนข้อเท้าถูกรัดด้วยสายชาร์จโทรศัพท์
และทุกจุดถูกพันด้วยเทปกาวใสอีกหนึ่งชั้น

ด้วยการนำที่นอนวางขนาดสองข้าง

เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
และไม่มีร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของภายในบ้าน
ซึ่งเพื่อนบ้านเป็นผู้เข้าไปพบศพ

แฟนใหม่ของนางรัศมีเพราะดูมีพิรุษ

ชายคนนี้มักสวมหมวกแก๊ปปกปิดใบหน้าตลอด
ถามไม่ค่อยตอบอะไรไม่ค่อยสบตา
และเธอไม่กล้าที่จะพูดออกไป
และไม่คิดว่าเพื่อนจะมาถูกฆ่าเสียชีวิต
ไปรับไปส่งแต่ว่าไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะ
ไม่ให้เล่นแปลว่าโทรศัพท์ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มาเล่นเลย
จะจะห่วงพี่น้องก็ไม่ให้พูดจากับใครนะคะ
คนแถวบ้านก็ไม่ให้พูดไม่ให้พูดด้วย

เขาบอกว่าถ้าถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าก็พวกหนูก็คิดว่า
ก็สงสัยอยู่นะคะทำไมต้องทำไมต้องทำแบบนั้นนะคะ
ผลชนะสูตรของแพทย์เบื้องต้นระบุว่า
การเสียชีวิตของนางรัศมีเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
จากการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรกระนวลเชื่อว่า
แฟนใหม่ของผู้เสียชีวิตคือผู้ต้องสงสัยอันดับแรก
เพราะอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
จึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงทั้งหมด
โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือและหลักฐานอื่น
ทำให้รู้ว่าคนร้ายรายนี้คือนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรต่อเนื่องที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
เพราะได้รับการอภัยโทษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังสารพิพากษาประหารชีวิตในคดีเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย
และคดีเกี่ยวกับทรัพย์รวม สิบเจ็ด คดี
รวมระยะเวลาการจำคุก สิบสี่ ปี
โดยการลงมือทุกครั้งจะใช้วิธีการรัดคอจนเหยื่อตายคามือ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.กระนวน
ขอสารออกหมายจับในสมคิดพุ่มพวง
ในข้อหาฆ่าคนโดยไตรตรองเอาไว้ก่อน

สี่ ส่งทีมสืบสวนซึ่งเป็นชุดเดียวกัน
กับทีมที่ทำคดีเปรี้ยวหั่นศพ
ลงพื้นที่มาทำการสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ

และมั่นใจว่านายสมคิดพุ่มพวงเป็นผู้ก่อเหตุ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน